ตอนนี้ก็ร้อนอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกัน
เพราะว่ามีคุณยายพาหลานขึ้นรถทัวร์
แต่ปรากฏว่าถูกคนขับรถทัวร์เนี่ย
ปล่อยคุณยายกับหลานทิ้งไว้กลางทางคุณ

เราต้องไปดูนี่ก่อนที่เขาโพสต์
แล้วก็เขาให้ภาพเล่าเรื่อง
รวมถึงมีการอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น

โพสต์ภาพนิ่งยายหลานนั่งอยู่ริมฟุตปาด
พร้อมกระเป๋าสัมภาระวางอยู่ที่พื้น
แล้วก็ระบุข้อความเขียนข้อความไว้แบบนี้ครับ
บอกว่านั่งรถทัวร์เดินทางมาระยองครั้งแรก
โดนคนขับปล่อยทิ้งไว้กลางป่าตอนตี๒
ดีนะที่ยังมีแสงไฟจากบริษัทตรงข้าม

แม่มาลากกระเป๋าออกจากที่มืด
สองมืออิ่มบุญสะพายกระเป๋านักเรียน
จับถุงผ้าแม่จับถุงผ้าจับถุงผ้าของแม่แล้วก็วิ่งเดินตาม

ลูกคนเล็กยายหอมอุ้มพร้อมถือตะก้าใบใหญ่
เกือบตายยายหอมกลัวจนร้องไห้
สงสารหลานห่วงหลานแถมคนขับรีบปิดประตูรถ
เกือบหนีบหลานแม่เขาผลักออกทัน
คิดถึงหลานคนโตน้ำตาไหล
จะบอกขี่รถสายนี้อีก

เขาโพสต์ไว้เลยนะครับ

ทำให้ตัวเขาก็คิดถึงหลานของเขาเหมือนกัน

บอกว่าโอ้โหทำไมคนขับรถทัวร์เนี่ย
ถึงใจร้ายใจดำทำกับคุณยาย

แต่ก็อยากจะหาว่าเหตุผลที่คนขับรถทัวร์
ยายหลานแบบนี้ไว้กลางทางคืออะไร

ผู้บริหารของบริษัทชาญทัวร์จำกัด
ซึ่งเป็นบริษัทเจ้าของรถคันที่เกิดเหตุนะครับ
ทราบว่าขณะนี้ทางบริษัทเพิ่งจะทราบเรื่อง
โดยจะตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ซึ่งจะมีการสอบสวนทางคนขับรถ

ว่ามีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ
หากพบว่าพนักงานที่อยู่บนรถกระทำการดังกล่าวจริง
ก็จะทำการลงโทษเลยนะครับ

ของพนักงานบริษัทชานทัวร์

กับสื่อมวลชนทั้งหมดด้วยนะครับ
แต่ว่าในโลกโซเชียลเขาก็มีการไปเสาะแสวงหา
บอกว่าคุณยายเดินทางมาจากอีสาน
แล้วก็จะมาถึงระยอง
แล้วก็อยู่ก็ถูกทิ้งกลางทางไว้นะครับ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ